คลิปที่จะเล่าสองคลิปนี้เดี๋ยวให้ดูกันแน่นะคะ
แต่ว่าเรียนนึกถึงเพลงของน้าแอดเลยคนจนผู้ยิ่งใหญ่
มีจนวัดใจคนไม่ได้จนแต่รวยน้ำใจผู้ยิ่งใหญ่แห่งความจน
คุณลุงท่านหนึ่งค่ะไม่รู้ว่าเป็นลุงหรือว่าตานะคะ
แล้วแต่สุดแล้วแต่จะเรียกกันที่จังหวัดสุพรรณบุรี
แกไปหยิบนมมากล่องเดียวจากตู้ปันสุก
ทั้งที่ว่าในนั้นมีของเยอะมากแล้วทนโทษนะคะ
แกเป็นคนเร่ร่อนแต่งตัวมซอ
แกพูดพรึ่มพำคนเดียวบอกว่านมกล่องเดียวก็อิ่มแล้ว
เอาไว้ให้คนอื่นกินบ้างเราอยากเห็นหน้าคุณลุง
เราอยากรู้จักคุณลุงนะคะนี่คือคนจนผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ
คุณผู้ชมมีมิตรจิตมิตรใจที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ
นักข่าวของเราไปเจอตัวคุณลุงแล้วนะคะ
ชื่อว่าลุงอู๊ดค่ะแกอาศัยอยู่บริเวณท่ารถอู่ทองที่สุพรรณบุรี
เพราะฉะนั้นแล้วนักข่าวของเราพอไปเจอแบบนี้ค่ะ
นี่ลุงอู๊ดนะคะประสานเจ้าหน้าที่พมจังหวัด
แล้วก็เจ้าหน้าที่เทศบาลอูทองลงไปให้การช่วยเหลือคุณลุง
พอไปถึงเจ้าหน้าที่นี่ค่ะเอาเจลให้ล้างมือแบบนี้นะคะ
แล้วก็มีการวัดวัดวัดอุณหภูมิอุณหภูมิของคุณลุงค่ะ
องศาเซลเซียส คุณลุงไม่สบายเหรอ?
ลุงไม่สบายตัวร้อนเลยค่ะ
แล้วมีไอเป็นระยะด้วยนะคะ
ทีนี้เอาล่ะก็กลัวว่าเครื่องมืออันแรกจะไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่า
ก็เลยเอาเครื่องมือของโรงพยาบาลธนบุรีอูทองมาวัดใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ปรากฏว่าครั้งที่สองก็ยังอุณหภูมิสูงอยู่ดีนะคะ

ทีนี้ก็เลยพยายามเกลี้ยกล่อมนี่เดินตามคุณลุงกันแบบนี้
เกลี้ยกล่อมบอกว่าให้คุณลุงไปรักษาไปที่โรงพยาบาล
คุณลุงแกก็ระแวงพยายามที่จะเดินหนีแต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ลดลากความพยายามค่ะ
เดินตามต่อไปเรื่อยใช้เวลาในการตื้อคุณลุงสองชั่วโมง
สุดท้ายลุงยอมไปตรวจนะคะเพราะอาการเนี่ยไข้สูงมีไอด้วย
อันนี้เป็นเรื่องราวดีนะคะที่เรานำมามอบให้กับสังคมได้ติดตาม
อีกหนึ่งเรื่องค่ะมีผู้หญิงคนนึงคุณป้าค่ะ
นี่ท่านนี้ค่ะคุณผู้ชมบางคนก็บอกคุณยายนะ
คุณป้าท่านนี้แหละค่ะแกก็เป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่
ได้รับผลกระทบจากโรคโควิดสิบเก้าไปลงทะเบียนได้รับเงินเยียวยา
เราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาทมา ห้าพัน บาทแทนที่ว่าจะเก็บใช้คนเดียว
ไม่ค่ะเอาเจียดเงินส่วนหนึ่งไปซื้อข้าวสารอาหารแห้ง
ปลากระป๋องนมเนยต่างมาใส่ตู้เพื่อที่จะแบ่งปัน
แบ่งปันให้คนอื่น ลำบาก แต่ว่า อุ้ยนี่เหมือนแบ่งปันของจริงเลยอะ
นี่ไงนี่ไงนี่แหละค่ะเราไม่ทิ้งกันของจริงนะคะ

เหลือคนยากจน

หนูก็ลำบากเหมือนกัน
เอาของมาให้คนอื่นก็ทำไมไม่เก็บไว้กินไว้เอง
ก็เห็นว่ามีพอเพื่อปันให้คนอื่นเขา

คุณตำรวจค่ะคุณตำรวจเห็นแล้ว
ที่จะเก็บความสุขนี้ไว้คนเดียวไม่ได้
ก็เลยถ่ายคลิปเอามาโพสต์ลงในโซเชียลแบ่งปันความสุขนี้นะคะ
ตู้ปันสุกเนี่ยที่ป้าแกวไปบริจาคเนี่ย
ตั้งอยู่ที่บริเวณหน้าสพแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
ตำรวจก็เลยเห็นไงร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งนะ
มีจนวัดใจคนไม่ได้จนแต่รวยน้ำใจผู้ยิ่งใหญ่แห่งความจน